คุณผู้ชมฮะดูเหตุระทึกนี้กันหน่อยนะครับ
เพราะเกิดเหตุไฟไหม้สาราไม้

ไม้สักที่วัดแห่งหนึ่งวัดดังในกำแพงเพชรเนี่ย
วอดทั้งหลังเลยนะฮะพระเนรต่างก็ตกใจ
เพราะว่าสารานี้เป็นสาราเก่าแก่อายุห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับ
นี่ไฟโหมกระหน่ำเลยคุณผู้ชมฮะ
ไฟโหมกระหน่ำนะฮะเป็นเหตุการณ์ระทึกขณะเพลิงเนี่ย
โหมลุกไหม้สาราการประเรียนวัดวังน้ำขาว
หมู่สิบสามตำบลตรึงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ระหว่างเกิดเหตุการณ์พระท่านได้ขึ้นไปตีละครั้ง

บอกกล่าวให้ชาวบ้านญาติโยมมาช่วยกันดับไฟนะฮะ

ตีกลองปั้งแบบนี้นะฮะให้ชาวบ้านเข้ามาช่วยนะครับ
แล้วก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิง
เทศบาลอ่างทองและเทศบาลปากดง
พร้อมกับนักผจญเพลิงเข้ามาช่วยกันฉีดน้ำสกัดนะครับ
เพลิงลุกลามอย่างรวดเร็วคุณ
นาทีไฟไหม้สาราไม้สักแห่งนี้เสียหายทั้งหลังเลยนะครับ
จากการตรวจสอบเพราะว่าสาราการประเรียนที่เกิดเหตุเป็นสองชั้นครับ

มีซากของพระพุทธรูปแล้วก็ เศษซากชิ้นส่วนต่างที่ไม่เสียหาย
ก่อนเกิดเหตุมีช่างสร้างวิหารวัดสองคน
นอนหลับอยู่ใต้ถุนสาราก่อนจะตื่นขึ้นมาไปเข้าห้องน้ำ
และตอนตื่นขึ้นมานี่แหละสังเกตว่ามันมีไฟลุกแล้วฮะ
ก็เลยรีบไปแจ้งพระแล้วก็รีบหนีออกมาได้ทันนะครับ
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับอันตรายนะฮะ
ได้ยินเสียงระคังตอนประมาณตีสี่สิบกว่านาทีนะครับ ตีสี่สิบ
นาทีโดยพระสงฆ์เขาก็เห็นเปลวเพลิงลุกไหม้
แต่ว่าผู้ที่เห็นคนแรกก็คือช่าง
ที่จะทำการก่อสร้างภายในวัดนอนพักอยู่ใต้สาราการประเรียนหลังนี้
แล้วก็ได้ยินเสียงประกายไฟจากชั้นสองห้องเก็บของของบนสารา
ก็เกิดไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วในระยะเวลาสิบกว่านาที
ถือว่าไวมากนะไหม้ทั้งสาราแล้ว ก็ระงับเหตุไม่ทัน
พระสงฆ์ก็ขึ้นไปตีกองตีละครั้งเพื่อจะแจ้งให้ชาวบ้านได้ ออกมาช่วยกัน
พระท่านบอกว่าสาราการประเรียนแห่งนี้นะเป็นไม้สักทั้งหลัง
สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคุณหรือกว่า สี่สิบเจ็ด ปีนะ
ล่าสุดได้บุรณะเมื่อสองปีที่แล้วเองปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ย
ใช้งบบุรณะสิบห้าล้านสุดท้ายถูกเพลิงเผาวอดเลยนะครับ
ว่ามูลค่าความเสียหายประมาณสิบล้าน
สาเหตุเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ
ซึ่งชุดพิสูจน์หลักฐานได้เข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียด
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่โอ้โหเช้ามืดเลยนะคุณนะ

พระท่านกำลังจะออกบินทบาทพอดีนะฮะ